อาจารย์จักรค่ะ วันนั้นพบคุณเขตรัฐยังบอกเลย พรรคนี้หาตัวยากเหลือเกิน
อาจารย์คะอาจารย์เป็นหนึ่งคนที่อยู่ใน จะเรียกท็อปใดๆก็แล้วแต่ที่อยากพบ
และลีลาของอาจารย์ถ้าอาจารย์เลือกได้นั่ง นั่งคุยกับใครนั่งดีเบตกับใคร
ที่คิดว่าประชาชนจะได้เห็นชัดๆไปเลยว่าควรจะเลือกใครคะ?
ตอบอันแรกก่อนแล้วกันฮะที่บอกว่า พรรคเราเหมือนกับว่าไม่มีใครมาดีเบตในนี้
คืออย่างนี้ครับพรรคเราไม่ได้เน้นดีเบตพรรคเราเน้นลงมือทำนะครับ

แต่ถ้าถามต่อไปว่าแล้วพรรคเราจะดีเบตกับใคร

จริง ๆ แล้วการดีเบตนะครับผมเปิดกว้างสำหรับทุกคนครับ
ใครก็ได้ไม่ได้มีปัญหาสำหรับผมพร้อม
โอ้โห แหมจะเป็นวักทองมากเลย นะฮะ
แต่ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับกลายเป็นว่าพอจะดีเบตปั๊บเนี่ยจ

คุณก็ไลน์ไปหาเขาแล้วขอดีเบตกับเขาสิ

ผมไม่เห็นมีความจำเป็นว่าต้องบอกผ่านสื่อเลย
เขาเขา มีไลน์ของกันและกันทุกคนเลยเหรอคะ ทุกช่องทางมี
ติดต่อง่ายมากเลยครับทุกวันนี้นะครับ
อาจารย์คะดึงดิฉันเข้ากรุ๊ปด้วยสิคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้าเลยนะฮะเดี๋ยวดึงเข้าเลย
แบบขออยู่ด้วยท่านคะท่านนัดกันที่ไหนเดี๋ยวขอไทยรัฐไปด้วย

จะไปในนามพรรคหรือสิ่งที่อาจารย์รับผิดชอบอยู่ก็แล้ว
แต่อาจารย์คิดว่าถ้าถ้าประชาชนได้ประโยชน์
คิดว่าพักไหนหรือหรือใครที่รับผิดชอบเรื่องงานนั้น

ผมคิดว่าตรงนี้ประชาชนได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยครับ

มันขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งก็คือคนที่เจอกันนั้นน่ะมีความ